เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมรู้แล้วหัวฟูไปเลยค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวลือย้ำว่าไม่ได้มาจากพี่แจ๊กกะลีนนะคะ
เอามาจากนะคะพี่ออนไลน์เขาเขียนข่าว
เขาบอกว่ามีดาราสาวดาวดังทั้งหนึ่งค่ะ
หล่อมากค่ะตอนนี้แอบนอกใจภรรยาไปมีกิ๊กค่ะ

มีคุณสมบัติเพียบพร้อมนะคะพูดชื่อมาโอ้โหรองวาวทั้งประเทศค่ะ

แล้วก็เล่าว่ามีคนโทรศัพท์มาขอให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่าสามีดาราสาวคนนั้นเขาเอียงซ้าย
คืออยู่ดีมีโทรศัพท์มาเชอรี่ตอน

คำว่าเอียงซ้ายเนี่ยจะไปทางทะลึ่งตึงตัง

โทรมาตอนเช้าบอกว่าพี่มีคนนี้นะเขาพาหนูขึ้นห้อง

เขาเอียงซ้ายฉันก็งงเอียงซ้ายคืออะไร

หรือว่าตาเอียงซ้ายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
สักพักก็เออค่ะแล้วก็เออเอาไปเพราะว่าเขาดูแปลก ค่ะ

โทรมาแล้วเราทำงานทั้งวันก็สุดท้ายก็บล็อกเบอร์นั้นไป
เยอะอย่างพี่แจ๊กรีนยังเจอเลย
ยังมีคนมาเล่าแบบเอียงซ้ายอย่างนี้ค่ะ
พอเล่าไปแบบนั้นคุณผู้ชมไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะคะ

ชื่อเพลงก้มต่ำก้มต่ำใช่
แล้วตกใจมากนะคะเมื่อวานคือ
หน้าตัวเองไปเต็มเพจทุกเพจ
โหนกระทรงโหนกระแสทุกข่าวมีหมด

คุณป๊อกเนี่ยสามีมากกี้เขามีเพลงชื่อว่าก้มต่ำ
แล้วมันมีท่อนที่เขาร้องว่ายกซ้ายยกขวา
ชาวเน็ตใดก็ไปโยงว่าเอียง
ไม่เกี่ยวนะคะแล้วส่วนตัวก็ไม่รู้ว่า

เอางี้คุณผู้ชม ถ้าไม่ได้แบบว่าม ไปไปดูได้
ว่าโลกสวยนะอันนี้ตามคอมเมนต์ในโลกออนไลน์นะเอียงซ้ายเนี่ยส่วนใหญ่เทไปในเรื่องของบอกว่าเขารู้ลึกแบบว่าเหมือนเคยมีสัมพันธ์มาแล้ว
เลยรู้ถึงการจัดระเบียบร่างกายของคุณผู้ชายเอาพูดกันตรง
ส่วนจะเป็นใครนั้นดิฉันก็บอกไม่ได้ แต่ก็ย้ำเตือนนะคะว่าการที่จะคอมเมนต์หรือว่าพูดอะไรในโลกโซเชียลค่ะ
นึกถึงเงินในบัญชีของคุณก่อนนะคะ

ย้ำอีกทีไอ้ข่าวลือเนี่ยมันไม่ได้มาจากเจ๊ใช่ไหม?
ไม่ได้มาจากแจ๊กกะลีนนะคะคือหยิบมาเล่าอีกทีแต่ว่า
ชงเข้มที่เรานะคะเพราะว่ามีประเด็นเด็ดเอียงซ้ายนะคะ
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเรียงซ้ายแล้วก็ไม่ใช่ป๊อกมากกี้นะคะ
น้องคนนั้นที่เขาโทรมาตอนนี้เขาเลิกโทรมาแล้ว

ฐานนะอย่างนี้เลย ไม่ใช่เขายังไม่ส่งสิฉันก็ไม่รู้เขากลัวเขา เขาส่งมาให้ด้วยเหรอ แต่เราบล็อกเบอร์เขาไปก่อนใช่ไหม
ดูมันไร้สาระอะไรอย่างนี้หรอ ประมาณนั้นนะคะ